มาดูกันที่ความขึ้นไหวของวงการฟุตบอลในบ้านเรากันบ้างนะครับ
สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็มีการมอบรางวัลให้กับนักเตะและโค้ช
ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในศึกไทยลีกครับ
ก็เป็นรางวัลยอดเยี่ยมในเดือนกรกฎาคมนะครับ
โดยเกมฟุตบอลไทยลีกจะกลับมาเตะกันอีกครั้งในวันพรุ่งนี้
ซึ่งงานมอบรางวัลนะครับ
ก็ทางสมคมกีฬาฟุตบอลเนี่ยก็จัดงานมอบรางวัล
นักเตะนักฟุตบอลยอดเยี่ยมแล้วก็โค้ชยอดเยี่ยม

ส่วนสุรพงศ์คงเทพนะครับ
ยูไนเต็ดก็คว้ารางวัลโค้ชยอดเยี่ยมครับ
ส่วนประตูยอดเยี่ยมเป็นลูกยิงของปกเกล้าอันนันต์นะครับ
โดยนายเบนจามินตันประธานฝ่ายคลับไลเซนซิ่งสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ซึ่งการบ้านหลังจากนี้ก็คือทีมไทยจะต้องพัฒนาขับไลเซนซิ่งนะครับ
ซึ่งในด้านต่างโดยเฉพาะในเรื่องของสนามการขันที่จะต้องยกระดับให้เป็นไปตามที่